ตามเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาคุยกันเยอะจริง
สืบเนื่องจากมีหญิงสาวคนหนึ่งสมมุติว่าเธอชื่อต่อเต่านะฮะ
ส่งคลิปเสียงการสนทนากับผู้ชายที่อ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังทางภาคใต้
แชทลงแชทไลน์ด้วยประมาณว่ามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งอะ
คนก็มองไปว่าเอ๊ะพระนักเทศชื่อดังที่ภาคใต้โดยเฉพาะนครศรีธรรมราช
ก็มีอยู่รูปเดียวหรือเปล่า คือหลวงพี่กาโตะ ค่ะ ค่ะแล้วเสียงก็คล้ายกันด้วยในคลิปเสียงน่ะ
โอ้โหแล้วเท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนกับถึงขั้นไปมีเพศสัมพันธ์กันบนรถของฝ่ายหญิงสาว ค่ะ
เดี๋ยวจะค่อยไล่ต่อนะฮะเหมือนไม่เหมือนอย่างไรอะไรยังไงเนี่ย
เอาเป็นว่าเมื่อวานหลวงพี่กาโตะบอกกับเราว่าไม่ใช่แน่ถูกกลั่นแกล้งแน่
แล้วผู้หญิงคนนั้นศรีกาคนนั้นเคยเจอแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ ค่ะ
เสียงนี่มันอาจจะคล้ายแต่ไม่ใช่แน่
ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามติด

วันนี้ไปหาหลวงพี่กาโตะอีกครั้งนะครับ
ที่วัดที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลวงพี่

หลวงพี่กาโตะท่านบอกว่าโอ้โห
แล้ว อาตมาเนี่ยอยากให้ฟังคลิปเสียงนี้เหลือเกิน เสียงของผู้หญิงที่ชื่อต่อเต่าอะนะ ล่าสุดเนี่ย เขายอมรับกับหลวงพี่กาโตะ ว่าตัวเขาเนี่ยป่วยเป็นไบโพล่า
แล้วมักจะสร้างจินตนาการ สร้างเรื่องราวต่างเกิดขึ้น
เรื่องราวที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยทั้งคลิปเสียงทั้งแชทไลน์
ว่าเธอคุยกับพระรูปหนึ่งที่คนคิดว่าเป็นหลวงพี่กาโตะหรือเปล่าเนี่ย
ว่ามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งโอนเงินโอนทองให้ไปมีเพศสัมพันธ์กันในรถของฝ่ายหญิง
เขายอมรับกับหลวงพี่กาโตะแล้ว ว่าสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งคลิปเสียงและข้อความแชท
แล้วเขาอยากขอโทษกับสังคมแล้วก็วงการพระพุทธศาสนาด้วย
ที่สร้างเรื่องทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
ก็ได้ไป เป็นนานยังครับ เออเป็นตั้งแต่เดือน
ธันวาค่ะ ครับผู้กองหายไวๆนะครับ

ไหนๆละ
คือ ข่าวที่ออก
ไปคลิปต่าง
แล้วก็แชทเออหนูเป็น
คนสร้างเรื่องเองเพราะว่าด้วย
อาการป่วยด้วย แล้วก็ด้วยอารมณ์ที่ไม่ปกติของตัวเองด้วย ค่ะ อันนี้หนูต้องกราบขอโทษสังคม
นี่ฮะ หญิงสาวคนนี้โทรมาขอโทษหลวงพี่กาโตะ

จินตนาการสร้างคลิปเสียงสร้างแชทไลน์ขึ้นมา
ค่ะ ท่านผู้ชมฮะหลวงพี่กาโตะบอกว่า พอได้คุยแบบนี้ได้ฟังแบบนี้ก็สบายใจขึ้น
แล้วก็มีเมตตาไปยังโยมผู้หญิงคนนี้ด้วยการไม่ติดใจเอาความอะไร
ไม่แจ้งความค่ะหลายคนบอกโอ้โหหลวงพี่น่าจะแจ้งความ
แต่หลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหเธอป่วยถึงขั้นที่สร้างคลิปเสียงขึ้นมาเนี่ยนะ นี่ฮะ
สร้างแชทปลอมขึ้นมาเนี่ยนะ
เธอบอกเธอจินตนาการเป็นไบโพล่า
เอาเป็นว่าหลวงพี่กาโตบอกไม่แจ้งความ ก็ก็ถือว่าเขาสารภาพแล้วก็ให้ความเมตตากับเขา นะฮะ
ขณะเดียวกันบุคคลที่สามถ้าเป็นบุคคลที่สามที่เป็นคนเอาเรื่องราวนี้มาเปิดเผย
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาส่งคลิปเสียงส่งแชทไลน์ต่างเนี่ยไปให้หลายที่
ให้หมอปลาด้วย ไปให้สื่อออนไลน์อะไรต่างสื่อมวลชนต่างหรือพระรูปหนึ่ง ที่ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันด้วย ค่ะใช่
ก่อนจะเป็นข่งเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องบุคคลที่สามเนี่ยหลวงพี่กาโตะบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
เพราะเรื่องนี้ทำให้หลวงพี่กาโตะทำให้วัดทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยต้องเสื่อมเสียแล้วก็พร้อมจะให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะเห็นทางเจ้าคณะอำเภอทางจังหวัดท่านบอกท่านจะตรวจสอบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเนี่ยหลวงพี่กาโตะบอกพร้อม เอาคลิปส่งคลิปเสียงอะไรพวกนี้เนี่ยไปตรวจสอบได้เลยนะ ส่วนเอกสงค์เอกสารการรักษาตัวอะไรของหญิงสาวคนนี้ที่บอกว่าป่วยเนี่ยก็ มีที่จะให้ตรวจสอบได้ อืมค่ะ
ขณะเดียวกัน หลวงพี่กาโตะบอกกับเรานะครับบอกว่าที่หลายคน หรือว่าบางคนบางฝ่ายอาจจะบอกว่าเออ สึกไหมอ่าเพื่อจะได้ไม่ต้องมีเรื่องมีราวจะได้ไปต่อส่งต่อสู้อะไรคดีอะไรกันให้เต็มที่เนี่ยหลวงพี่กาโตะยืนยันว่าไม่ลาสิกขานะฮะเพราะหากลาสิกขาก็เท่ากับว่าท่านยอมรับความจริงอะสิเพราะท่านไม่ได้ทำท่านจึงไม่ต้องลาสิกขา เราก็ทราบข่าวมาเหมือนกันว่ามีคนไม่หวังดี

หลังจากมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งเนี่ยก็พระรูปนั้นที่เขากล่าวอ้าง
ถึงเนี่ยโอนเงินให้นี่หลวงพี่กาโตะ
ท่านเปิดแอปพลิเคชันของบัญชีเนี่ยในมือถือเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวของเราดูเลยนะฮะ
เหลือเงินแค่นี้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทยี่สิบสามสตางค์
แล้วอาตมาจะเอาเงินที่ไหนไปเปย์หญิง
ที่เขาบอกให้ไปสองหมื่นสามหมื่น มันจะมีไปได้ยังไงเนี่ย
เงินจากญาติโยมทำบุญมาเงินของวัดเนี่ยมีอยู่แค่นี้เท่านั้นแหละ
คือเราก็ถามว่าเออการถูกกันแกล้งเนี่ยเออมันเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าเห็นว่าเป็นพระที่ยังพรรษาน้อย
แต่ตอนนี้เป็นถึงรักษาการเจ้าวาดของวัดที่จำวัดอยู่หรือเปล่า
หลวงพี่กาโตะบอกว่าคงจะไม่ใช่นะ
ยอมรับว่าเคยถูกทาบทามให้รักษาการเจ้าวาดวัดจริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นนะ
คือปฏิเสธไปแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงพระลูกวัดรูปหนึ่งเท่านั้นนะ
ขอให้ญาติโยมเข้าใจด้วยว่าไม่ได้เป็นรักษาการเจ้าวาดวัด
เมื่อถามว่าหลวงพี่กาโตะตั้งใจจะบวชตลอดไปหรือไม่
หลวงพี่กาโตะบอกว่าเดิมเนี่ยตอนที่บวชแรกเนี่ยช่วงนั้นรู้สึกจะประมาณ
โยมแม่ป่วยเป็นมะเร็งนะก็ตั้งใจบวชให้โยมแม่
แล้วโยมแม่ก็เสียชีวิตทีนี้ก็บวชด้วยมา ค่ะ
ตอนนี้ตั้งใจว่าจะบวชจนถึงสักอายุยี่สิบห้าก็จะลาศิกขา
ตอนนี้รู้สึกท่านจะอายุยี่สิบสองมั้งพรรษาแล้วสองสามพรรษาประมาณนี้นะฮะ
เราเนี่ยได้รับใบรับรองแพทย์ของหญิงสาวคนนั้นด้วยนะฮะ
หลวงพี่กาโตบอกว่าคลิปเสียงนี่ใครจะตรวจสอบไปตรวจสอบได้เลย

ใบรับรองแพทย์ของหญิงสาวคนนี้มีพร้อมให้ตรวจสอบ
ว่าเขาเนี่ยเคยไปพบแพทย์จริงเนี่ยไปสองครั้ง
ครั้งแรกไปพบแพทย์ที่คลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมจิตเวชศาสตร์
แห่งหนึ่งที่อุดรธานีเมื่อเจ็ดมกราคมหกห้า
แพทย์ลงความเห็นว่าเป็นคนมีอารมณ์สองคั่ว
ก็คือไบโพล่าใช่ไหมนี่นะฮะ
อีกครั้งหนึ่งสิบสองมกราคม
หญิงสาวคนนี้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งของอุดรธานี
วินิจฉัยโรคว่าป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับและไบโพล่า

คือตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ย
ความจริงแล้วเป็นคนนครศรีธรรมราช

พันธ์ลึกซึ้ง แต่ว่าล่าสุดวันนี้เธอบอกว่า เธอเป็นไบโพล่า
สร้างเรื่องจินตนาการขึ้นมาต้องกราบขอโทษหลวงพี่กาโตะด้วย
คือเอาจริงคุยกับผู้หญิงคนนี้สักหน่อยดีไหมคะ
คือคุณวิมวลวันธรรมพักดีนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวนี้
โทรศัพท์ไปหาเลยนะพี่อุ๋ย โทรศัพท์ไปหาผู้หญิงคนนี้คนที่อยู่ในคลิปอะ อ๋อเหรอ
รับสายด้วยนะคะแต่เธอบอกว่าตอนนี้เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยกับงานขอพักก่อนได้ไหม
ยังไม่พร้อมที่จะชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะเพราะว่าเธอรับสายทีมข่าวของเราด้วย
ไม่อยากพูดอะไรแล้วอะค่ะ อืม ขอพักขอพักผ่อนอยู่ในช่วงรักษา

เข้าใจค่ะตอนนี้รักษาอาการอยู่เนอะ

แล้วข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้มันทำให้ให้สุขภาพเราแย่ลงไหม

แต่ว่าเหนื่อยเฉยเหนื่อยงานค่ะ

คุยกับหลวงพี่ย้อยบอกว่าก็ทราบแต่ต้นแล้วว่าว่า เป็นไบโพล่า

ก็ดีใช้คำว่าดีขึ้นค่ะดีขึ้น
มีการตั้งข้อสังเกตจากสังคมว่า
รับเงินรับทองอีกก้อนหนึ่งไปจาก
พระไหมทำไมถึงได้ยอมสารภาพ

อืมอันนี้ขอไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้อยากไม่อยากพูดเรื่อง อืม

วันเอ่ยถึงถามถึงกับหญิงสาว เจ้าของคลิปเจ้าของแชทเนี่ย
เป็นพระที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วบอกว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนส่งข้อมูลมาให้
นี่นะฮะนี่หลวงพี่ย้อยนะครับ
คือวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับเรายังมีคลิปเสียงที่จะให้ท่านฟังเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าคลิปเสียงที่เขาคุยกันระหว่างน้องต่อเต่ากับพระที่อ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังทางภาคใต้เนี่ย
ความจริงมันยาวยี่สิบนาทีกว่านะยาวยี่สิบนาทีได้
เมื่อวานฟังไปสองช่วงสองตอน วันนี้ลองลองฟังอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยมันจะมีช่วงที่เหมือนกับหญิงสาวเขาถามถามทางพระว่า ถามผู้ชายในคลิปอะนะในคลิปเสียงว่า
โอ้โหนี่เป็นพระแล้วมันมีอะไรกันในรถเนี่ยมีเพศสัมพันธ์อะไรกันเนี่ยไม่บาปไม่ผิดเหรอ
พระบอกอ๋อไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่เจตนาหญิงสาวก็ถามว่ามันมันยังไงอยู่ที่เจตนา
ก็คือพระก็บอกก็ถ้าเป็นเจตนาที่ดีต่อกันมันก็ไม่ผิดอะไรประมาณอย่างนี้
คนก็งงไปกันใหญ่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คุยกันเรื่องเหมือนตัดความสัมพันธ์แล้ว
อยากจะทำอะไรก็ทำจะไปฟ้องหมอปลาอะไรก็เชิญเดี๋ยววันนี้ท่านลองฟังตรงนี้หน่อยนะฮะ
เรามี คลิป เสียง ที่มีการพูดกัน แม่ แล้ว ทำไมถึงบอกว่า ไม่มา มันอยู่ที่ เจตนา มันหลุด ชื่อออกมาด้วยค่ะ อืม
ถ้าหญิงสาวคนนี้แม่ถ้าตามที่เธอบอกก็เธอตั้งใจจะทำให้รู้หรือว่า
ตั้งใจจะให้ได้ยินชื่อของใครหรือยังไง อ่า คือหลุดพูดชื่อออกมาเลย

ก็ไม่ได้หายไปไหนก็เป็นกำลังใจอยู่นั่นแหละ แต่ต่อไปก็จะเปลี่ยนไลน์แล้ว
ต่อไปพระกาโตะจะไม่เล่นลายนี้แล้ว จะเปลี่ยนลายใหม่หมดเลย ทำไม
เพราะว่าอย่างน้อยๆในเนี้ยในโทรศัพท์โยมเยอะแยะไปหมด อืม
ก็จะมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยทุกอย่างอะโยมเยอะแยะเดี๋ยวติดต่ออย่างนั้น
เดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องนู้นก็เลยอยากเป็นไลน์ส่วนตัวต่อไปถ้าเกิดว่าเขาตรวจสอบในโทรศัพท์นี่
มันจะมีข้อความนู่นนี่นะมันจะไม่ได้เลยนะมันจะไม่ดีนะ
หมายถึง ไลน์ไลน์ตอนเนี้ยเหรอ ตอนนี้ อ่าทั้งไลน์ตอนนี้แล้วก็ไลน์ใหม่เหมือนกัน
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าสถานะจะเป็นแฟนอยู่แล้วใช่ป่ะ
มันไม่นึกว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ไง มันจะรู้สึกที่ตัวเองเนี่ยเราเองเนี่ย
เราเองเนี่ยก็ยังรู้สึกเลย ก็ต่างคนต่างรู้สึก รู้สึก อะไร
ก็รู้สึกไงเข้าใจไหมคนผมแบบเออได้เจอได้อะไรกัน
อื้อหือ คือนี่ถ้าตั้งใจจะทำขึ้นมาเนี่ย
ต้องบอกเลยว่านี่จงใจจะให้เป็นชื่อของพระหลวงพี่กาโตะท่านหรือเปล่า อืม
เพราะเอ่ยชื่อเลยนะเสียงของผู้ชายคนนี้แล้วเสียงเนี่ย
หลวงพี่กาโตะบอกได้ฟังเสียงแล้วแบบยังตกใจ ท่านก็ยอมรับค่ะว่าเสียงคล้ายท่าน
ท่านบอกท่านตกใจเลยโอ้โหเสียงคล้ายมากคล้ายมากแต่ยืนยันว่าไม่ใช่
แต่ก็มีชื่อหลุดออกมาไม่รู้ยังไง ก็เขาอาจจะตั้งใจหรือเปล่าใช่ไหม
นอกจากเสียงคล้ายแล้วยังอาจจะไปดัดสงดัดเสียงแล้วก็ตั้งใจพูดให้แบบ
ให้มันมีชื่อออกมาจะได้คนจะได้รู้สึกว่าคือใคร
เหรอคะมันก็มันก็ไม่น่าจะง่ายมากในการทำอะไรลักษณะแบบนี้
ดัดแปลงออกมาเนาะอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ
แสดงว่าหญิงสาวคนนี้เธอเก่งมากใช่ไหมเพราะเธอยอมรับไง
อันนี้ที่หลวง พี่กาโตะบอกใช่ไหม เธอโทรมายอมรับ ค่ะ ใช่
เมื่อกี้เราก็ได้ฟังเสียงนี่ใช่ไหมเธอโทรมายอมรับว่าเธอเป็นไบโพล่า
เธอ ชอบจินตนาการไปเองเธอเลยสร้างแชท
สร้างคลิปเสียงอะไรต่างต่างขึ้นมา ใช่ค่ะถ้าเธอสร้างขึ้นมาเองนี่โอ้โห
โอ้โหยังมีอีกช่วงหนึ่ง อ่าเมื่อสักครู่นี้เขาคุยกันเรื่องอะไรนะ ค่ะ
ว่าเออเคยไปทำแบบนี้กับใครไหมอ่าเดี๋ยวลองฟังนะฮะ
มันมีอะไรกันอะไรอย่างนี้ รู้สึกแย่กับตัวเองอะ เออ อืม
คนที่ผ่านมานะคนที่ผ่านมานะ คนที่ผ่านมาเขาไม่ใช่พระนี่

แล้วคุณทำแบบนี้ อยู่ด้วย กันก็ล่มแหละเชื่อฉันเถอะ
ถ้าอยู่ด้วยกันล่มเลยอยู่ไม่ได้หรอก ทำมากี่ครั้งแล้ว
ก็ไม่รู้ แล้วไม่คิดหรอว่ามันผิด
ก็ไม่ทำแล้วเนี่ยบอกเลยก็พยายามตัดเนี่ยไม่มั่วใครแล้วเนี่ย
แสดงว่าเคยทำมาก่อนเหรอ เกินไป พูดอย่างนี้พูดยังไง
เกินไปไม่ให้เกียรติกันพูด มันก็ต้องพูดกันตรงๆไง
ช่วยเป็นแสนเกือบสองแสนแล้วนี่ นี่ยังพูดเหรอว่า ทำให้ชีวิตเธอพังอะ

ไม่มีอะไรจะพูด อืม ได้ยิน ได้ยินไหมนี่
ถ้าบอกว่าไม่อยากไม่อยากติดตามแล้ว ไม่ต้องติดตาม
เลิกติดตามไปเลยทุกอย่างและพอถึงงวดถึงเวลาดิฉันโอนไปเอง
ค่ะ อันนี้เป็นคลิปเสียงเนาะ ค่ะ นี่ฮะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
ผมเองก็ไม่กล้าคาดเดาว่าจะใช่ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนอย่างไร
ค่ะ อ่างั้นพี่อุ๋ยลองอ่านแทนก็แล้วกัน หูผมไม่ค่อยดี
ถ้าหูไม่ดีฟังไม่ชัด มีแชทด้วยค่ะลองอ่านดูค่ะ อ๋อเขามีแชทด้วย
ต้องบอกให้พี่อุ๋ยและคุณผู้ชมช่วยอ่านไปด้วยกันเพราะว่าบางข้อความที่
ฉันจะขออนุญาตไม่พูดออกอากาศนะคะเพราะอาจจะไม่สามารถพูดออกมาได้
มันก็จะเป็นข้อความในลักษณะเชิงชู้สาวนี่แหละค่ะ นี่คือแชทข้อความ ครับ
ที่มีการคุยกันสองคน
และฝ่ายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นพระนะคะไม่รู้พระรูปไหนแหละ
แล้วสิ่งที่คุยกันมันเป็นแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันป่ะเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะคะปกติชอบแบบไหน
เขาจะไปก่อสร้างหรือยังไงต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน
อันนี้ไม่รู้อะไรนี่ไงแต่เขาตอบแบบชอบเรียบบาง
อ๋อเหรอ อาจจะเป็นหมวกกันน็อกหรือเปล่า ประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่แน่ใจพี่อุ๋ยสายตาก็ไม่ดีเหรอคะหูก็ไม่ดีสายตาก็ไม่ดีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้เขาคุยถึงเรื่องอะไรกัน อ่า เอาคุณผู้ชมช่วยดูกันแล้วกันนะ แล้วก็จะมีแชทไปเรื่อยๆนะคะอะเดี๋ยวไปหน้าอื่นเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกัน นี่ค่ะ บางข้อความไม่ ครับ
อ่านเนอะแต่ก็ขออะไรกันอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรอย่างนี้ค่ะ อุ้ยขอหลายๆดอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอ่านเองนะคะ คุณผู้ชมช่วยอ่านนะคะพี่อุ๋ยสายตาไม่ค่อยดีค่ะ นี่ค่ะ ก็ มี นี่นี่แบบนี้ ระหว่างไม่อยู่ห้ามเอาคนอื่นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ครับนี่ อะไรบอก หัว ตลอดกาลเนี่ยหรอ คือแต่แต่อือหือ
แล้วก็เหมือนกับมีการพูดด้วยนะว่ามันบาปนะ มีเมียนะ ท่องเอาไว้นะว่ามีเมียนะครับ อืม
แล้วก็มีข้อความนะคะนี่ค่ะ
ออกมาที่วัดจะไม่สงสัยเหรอประมาณ อย่างนี้อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคุยกับพระหรือเปล่า
เพราะว่าถามว่าออกมาจากวัดวัดจะไม่สงสัยเหรอ

ตอนที่เขา ขอดูจุดจุดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่ อยู่ห่างกันแล้วคุยกันประมาณอย่าง นั้น
พาไปกินที่ไหนอีกเริ่มชอบในรถอะ

ทำไมผิวเนียนจังนี่ค่ะ
อ่านตามหน้าจอไปเรื่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะอีกรอบก็เกรงใจเห็นหลาบ
นี่เขาหลับเสร็จจุดจุดต่อไหม
มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้พูดได้ค่ะเป็นเรื่องตัวเลขค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องเงินแล้ว อันนี้เป็นเรื่องเงินค่ะคือทีมข่าวของเราได้หลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของฝ่ายหญิงค่ะ
มีนาคมโอนเงิน สี่หมื่น บาท เจ็ดเมษายนประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีโอนหนึ่งแสนบาทพี่อุ๋ย โอนเป็นแสน ครับ อุ้ย
เมษายนโอนเงินสามหมื่นบาทสิบห้าเมษายนโอนเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แล้วก็มีแชทข้อความที่ฝ่ายหญิงขอเงินพระ แล้วก็ขอเงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แล้วก็มีการขอเลขบัญชีพอโอนเสร็จมีการตอบว่าโอนแล้วนะครับหนึ่งแสนบาท
สุดท้ายเนี่ยค่ะเราได้หลักฐานเป็นสรุปรายจ่ายนะคะก็คือเดือนมกราคม แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ บาทค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์มีเงินเข้า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
เดือนมีนาคมมีเงินเข้า หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท
และเดือนเมษายนนะคะมีเงินเข้าโอ้โห หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ด บาทค่ะพี่อุ๋ย
วันนี้รวมก็สองสามแสนนะ

คือมันก็จะสอดคล้องกับคลิปเสียงที่เขาคุยกัน
ที่ว่าคุยกันว่าอะไรนะ
ก็แหมก็ให้ไปแสนสองแสนอะไรประมาณอย่างนั้นนะใช่ไหม
บรรทัศน์บนบอกว่าเงินโอนเข้าทั้งหมด สามแสนสองหมื่นแปดพันสามสิบหก บาท
สามแสนสอง แต่หลวงพี่กาโตะท่านยืนยันว่าไม่ใช่ท่านแน่ ค่ะ
ท่านจะไปมีเงินไปให้หญิงเปย์หญิงอะไรตั้งเยอะแยะได้ยังไง
ท่านเปิดแอปธนาคารให้ดูมีเงินเหลือ สองพัน กว่าบาทเอง
แค่ สองพันสองร้อย เองมั้งที่เหลือนะขณะนี้
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่หลวงพี่กาโตะได้ออกมายืนยันว่าไม่ใช่ท่านแน่
แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ก็ออกมายอมรับแล้วว่าเธอสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา
ทีมข่าวของเราก็เลยเอางี้ลองนี้ลองเอาเสียงของคนในคลิปที่คุยกับผู้หญิงคนนี้
ที่เขาอ้างว่าเป็นพระ แล้วเสียงไปเหมือนกับพระนักเทศชื่อดังที่ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ค่ะ
ลองเปรียบเทียบดูอ่าแต่เราก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะเหมือนไม่เหมือน
ใช่ไม่ใช่อะไรยังไงนะฮะทุกผู้ชมครับ ดีแล้วแหละถ้าเข้าใจว่าเราต้องถอยออกมาอีกสถานะแต่เขาช่วยนะไม่ได้ไม่ช่วยนะ ไม่ใช่ทิ้งนะ แต่ตอนนี้เขาแย่เหมือนกันคือแย่นี่คือสุขภาพมันสุขภาพจิตมันแย่มากเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ
แต่พยายามว่าปิดโทรศัพท์ดีกว่าแล้วนอนก่อนเพราะไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่สถานะแบบเนี้ยมันจะเป็นทุกข์ก็เลยต้องออกห่างก่อน
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่คุยกันตลอดคือคุยได้เป็นเพื่อนกัน
ปรึกษากันก็เหมือนเดิมนี่แหละเออแต่ว่าเราเปลี่ยนจากสถานะก่อน
มันมีความเหมือนแต่น้ำเสียงที่การออกมันมันก็ไม่ใช่เราอะ
ถ้าคนใกล้ตัวเขาจะรู้ว่าหลวงพี่ใช้คำพูดยังไงอะไรแบบนั้น
แต่โทนเสียงน่าจะคล้ายๆกัน ก็บอกไม่ถูกว่าเป็นการเลียนแบบเสียง
ตัดต่อคลิปเสียงอันนี้บอกไม่ได้จริงๆคุณโยมงงเหมือนกัน
กระทบชื่อเสียงไหม ทางทางงานนิมนต์เนี่ยไม่กระทบ แต่จิตใจ ค่อนข้างจะกระทบ
แต่มีความรู้สึกว่าเราเคยผ่านจุดหนักแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วหลวงพี่ก็เลยเฉยๆ
หลวงพี่กาโตบอกฟังแล้วเนี่ยมันมีความเหมือนนะ
มันมีความเหมือนเลียนเสียง ท่วงจังหวะทำนองแต่ถ้าคนที่รู้จักจริงๆเนี่ย
ใกล้ชิดจริงเนี่ยคุยกันบ่อยจะรู้ว่าไม่ใช่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปย้อนฟังข้อมูลที่

ตั้งแต่ข่าวนี้มันเป็นคนพูดถึงเยอะเนาะพี่อุ๋ย
คือนักข่าวก็ไปคุยกับหลวงพี่กาโตะใช่ไหมคะ
ข้อมูลที่หลวงพี่กาโตะให้กับทีมข่าวของเราเมื่อวาน
บอกว่าตัวผู้หญิงนางสาวต่อเต่าที่เป็นข่าวเคยมาทำบุญที่วัด

แต่พอมีสื่อทีวีอีกช่องหนึ่งถามประเด็นเดียวกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านตอบว่าผู้หญิงคนนี้มาทำบุญที่วัดเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้ว
ทีวีอีกช่องหนึ่งไปถามประเด็นเดียวกันเลยค่ะ
ท่านตอบว่าไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย
นักข่าวของเราก็เลยสงสัยอ้าวทำไมท่านให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลยล่ะคะ
ตกลงยังไงกันแน่เนี่ย ไม่ได้จะปรักปรำอะไรท่านนะคะครับ
ท่านให้ท่านลืมหรือเปล่าหรือท่านงงช่วงเวลาหรือเปล่า

ช่วงจังหวะที่นักข่าวของเรากำลังถามพระกาโตะเมื่อวานอะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านพูดขึ้นมาว่า
ช่วงเย็นวันนี้ผู้หญิงคนนี้จะออกมาขอโทษ

แล้วก็ออกมาจริง เขาตอนเย็นพร้อมที่จะบอกว่า คลิปที่ทำขึ้นเป็นการฆ่ามั้งทำนองนั้นประมาณนั้นนะ
ทีมข่าวของเราขอยืนยันว่าที่ไปสัมภาษณ์ไปคุยกับท่านคือเมื่อวานจริงๆนะคะ ครับ
แล้วท่านบอกว่าวันนี้หมายถึงวันนี้ตอนเย็นอะ
ให้รอฟังว่าจะมีคนมาขอโทษอะไรอย่างนี้

ก็อาจจะจังหวะบังเอิญหรือเปล่า
คาดการณ์ล่วงหน้าได้ หรือเขาอาจจะติดต่อมาก่อนแล้ว
แต่รอให้ฟังเองอะไรมันก็เป็นไปได้หลายอย่างแล้วฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณวิมลวันเนี่ยไปคุยกับหลวงพี่ย้อยนะฮะ
พระธนวัฒน์หรือว่าหลวงพี่ย้อยพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้อ่าแล้วไปไปมามาเนี่ย
หญิงสาวคนนี้ที่เคยส่งหลักฐานอะไรมาให้กับหลวงพี่ย้อยเพื่อจะเปิดเผยเนี่ย

ออกมาบอกว่าสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเลย เป็นไบโพล่าเนี่ย
จินตนาการเองทั้งหมดเนี่ยเจอจะมันแล้วมันจะยังไงกันนะทีเนี้ย

หลวงพี่ย้อยเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าผู้เสียหายเนี่ยเปลี่ยนไปนะ
แล้วตอนนี้บล็อกไลน์หลวงพี่ย้อยเลยติดต่อไม่ได้ด้วย
ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นถูกบีบคันอะไรหรือเปล่า
แล้วเสียงของผู้หญิงที่ออกมารับสารภาพว่ากุเรื่องขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นเสียงของผู้เสียหายที่โทรศัพท์มาร้องเรียนกับหลวงพี่ย้อยนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ศรีกาคนนี้เนี่ยมาร้องเรียนนะ
แล้วก็บอกว่าเป็นไบโพล่า
ซึ่งศรีกาคนนี้เนี่ยติดต่อไม่ได้เลยนะ
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลเพราะมันมีหลักฐานชัดเจน
ทั้งเรื่องของแชทไลน์เรื่องของคลิปเสียงเรื่องของการโอนเงินกันหลายครั้ง
ผู้เสียหายจะกลับคำอย่างไรเนี่ย
แต่หลวงพี่ย้อยบอกว่าความจริงมันยังอยู่
ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่การตัดต่อคลิปเสียงอะไรจากใครทั้งสิ้น
ไม่ได้รับเงินใครเพื่อมากลั่นแกล้งหลวงพี่กาโตะ
คิดว่าที่เขาค่ายที่อาจารย์เคยเล่าเบื้องต้นได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะในในลำดับขั้นตอนแรกว่าเหตุการณ์ที่ว่าได้พบเจอยังไงรู้จักกันยังไงแล้วก็มาตรงเนี้ยฮะ คิดว่าอาจารย์มีหลักฐานนิดนึงที่คำพูดนะฮะว่า ถ้าว่าเหมือนกับ
หลุดไปทุกอย่างนะครับ มันจะมีการคำพูดที่โกหกครับนะครับ สร้างสร้างทำเป็น เหมือนกับไม่สบาย แต่ว่าเป็นโรคไบโพล่าจริงไหมจริงฮะอาจารย์เชื่อเพราะเขาก็บอกความจริงกับอาจารย์ครับ ถามพระอาจารย์นะครับ
หนึ่งก็คือมันเกี่ยวสำหรับบุคคลนะครับพระบุคคลรูปเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับใครก็เกี่ยวกับ
ถ้าว่าทำผิดรู้ตัวก็ ลาศิกขาแค่นั้นแหละฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ

บอกว่ามีผู้เสียหายเนี่ยแท็ก
ทักแชทมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ
แต่ว่าเขายังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนเพราะตอนนี้หลักฐานยังไม่เพียงพอ
แย่งคู่มั่นนี่นะฮะโดยเข้ามาตีสนิทกับอดีตแฟนสาวแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ทำให้เขาเนี่ยต้องเลิกกับแฟนเขาไป แต่ว่าเขาไม่ไม่กล้ามาเปิดเผยตอนนี้เพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันไม่พอ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องราวที่เราสองคนนำเสนอไปจากการลงพื้นที่ไปทำข่าวของนักข่าว
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคุยกันได้นะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราก็คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ ครับ
คุยกับพระในพื้นที่ไปถามความคิดเห็นเรื่องนี้แหละคุณผู้ชม
นี่คือสองท่านเนี้ยไปให้กำลังใจพระกาโตะกันนะนี่ค่ะ ไปให้กำลังใจกันเลยเขาเดินทางมา
จากตำบลคลองเสอำเภอถ้ำพนราที่
คุณผู้ชมฟังอะไอ้แชทคุยกันที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูอะ
มันมีเบื้องหลัง มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมันไม่จริง
ท่านไม่ทำอะไรแบบนี้แน่นอน
ที่มาเนี่ยมาด้วยใจนะเนี่ย ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อ๋อ ก็เห็นในในคลิปอะแหละ ก็เลยมาให้กำลังใจ
หน่อยมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไง

เนอะไม่ใช่หรอกไม่เชื่อ เราพิจารณายังไงเมื่อเราเห็นคลิปกับการที่เราได้เจอกับท่านส่วนตัวมาก่อนนี้

ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ทำไมก็ไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อ ได้ฟังคลิปเสียงแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงคะพอฟังแล้ว นิดหน่อยแค่นิดหน่อยเอง ใช่เสียงท่าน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
ปอได้ ปออ่อนเพื่อ พฤติการผมไม่ไม่เคยนี่ อืม คิดว่า
มันเป็นเกมอะ ไอ้ไอ้นี่มันแน่นอนนะ ทุกวันมัน อืม ทำลายกันนะ

พระเนติการค่ะพระลูกวัดเพ็ญชาติเพ็ญญาติบอกว่า
หลวงพี่กาโตะเป็นพระนักพัฒนานะ
ทำให้มีญาติโยมศรัทธามีญาติโยมมาทอดกระถิ่นที่วัดเยอะเลย
ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้
หลวงพี่กาโตะจะมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
เป็นพระที่ดีเป็นพระที่ดีคือ เราเรา
เราอยู่ที่นี่มานานแล้วอาจารย์เห็นพระมาแล้ว
คิดว่าพฤติกรรมนี้น่าจะ เป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ ถ้า
ถ้าภาษาพูดถ้าเราพูดกันเล่นๆอาจจะมี อืม
แต่ไอ้นี่มันเสียงอาจจะเป็นเสียงจริงของท่านก็ได้
แต่เสียงนี่มันเป็นการตัดต่อได้
ก็เหมือนนายกรัฐมนตรีพูดไม่รู้กี่ครั้ง
พูดพูดพูดมันก็เอาคลิปเนี้ยมาต่อ

แล้วก็พูดต่อไปลักษณะนี้มันเป็นลักษณะนั้น
คือเสียงอะเป็นเสียงแกแต่แต่
เป็นเสียงที่เอามาตัดต่ออีกทีหนึ่ง คิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะพระเนติการก็บอกว่าคือหลวงพี่กาโตะเนี่ย
ไปพบกับเจ้าคณะภาคเมื่อวาน

แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่เห็นต่างนะคะ
เขาก็มองว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะค่ะพี่อุ๋ย

เขาก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยนะถ้าไม่ถูกกระทำจริง
เขาไม่ออกมาพูดเรื่องแบบนี้หรอกเขาไม่กล้ามาแฉหรอก
เพราะว่าผู้หญิงเองก็เสียหายแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพระด้วย
ก็ข้อมูลมันมีเบื้องต้นแค่นี้อะเนาะ
เราก็เลยอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าทำจริงหรือไม่ทำหรือยังไง
ถ้ามันไม่เป็นความจริงมันก็สร้างตราบาปให้พระนะ

ก็ ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะว่าจากที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็มาคลิปสอง

เสียงนี้คือแบบเชื่อประมาณห้าสิบ
แล้วก็จะมีข้อความคือติดตามข่าวมาสองวันค่ะ

คือสมมุติว่าผู้หญิงก็คงแบบ
คงไม่เอาตัวเองออกมาพูดโดยที่แบบว่าทำให้ตัวเอง เสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่นะคะที่ชวนคุณผู้ชมคุยไปให้แสดงความคิดเห็นกันนะคะพี่อุ๋ยส่วนใหญ่ก็บอกว่า
ก็ห้าสิบห้าสิบแล้วก็บอกว่าอยากให้ตรวจสอบเพิ่มให้หน่อย
มันดูย้อนหลังได้นี่ว่าโอนไปไหนที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
หรือแบบเอาไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในรถ

ไปตรวจดูหลักฐานดูอะไรในรถเพิ่มไหม

ต้องมีคนไปแจ้งความว่ามีใครไปหมินประมาท
อย่างถ้าหลวงพี่กาโตะจะแจ้งความอย่างนี้
เนี้ยใครหมินประมงหมินประมาทอะไร
เพราะตอนนี้ถ้าทางอำเภอเจ้าคณะอำเภอท่านจะตรวจสอบเนี่ย

ก็ไม่แน่ใจว่าทางสงฆ์เนี่ยท่านจะไปขอดูหลักฐานต่าง

คุณผู้ชมบอกขอข้อมูลเพิ่มหน่อยนะคะ